ดูเรื่องของการให้บริการกันบ้างนะครับ
เพราะว่ามีลูกค้าห้างแห่งหนึ่งเธอไปเปลี่ยนสินค้า
เพราะสินค้ามันไม่ได้คุณภาพไปเปลี่ยนที่เคาน์เตอร์
แล้วตัวเธอเองนะอาจจะเป็นสมาชิกของห้างใช่ไหม
แล้วก็เวลาซื้อของมันก็จะมีรหัสขึ้น

คือให้บอกเบอร์โทรศัพท์พนักงานก็จะแจ้งชื่อเรากลับมา
แล้วทีนี้ก็ได้บินมาปรากฏเธอดูบิน

เพราะว่าชื่อที่ปรากฏในบินมันชื่อว่าอีพูดไม่ได้ครับ

เธอก็เลยโกรธมากทำไมพนักงานถึงเปลี่ยนชื่อเธอ
เป็นคำหยาบคายแบบนี้

สาวฮาร์ดคอร์ชนีโสดนางฟ้าขี้เหงาเนี่ยนะครับ

พนักงานจุดบริการลูกค้าของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านดอนเมือง
เปลี่ยนชื่อของเธอในระบบเป็นชื่อที่หยาบคายมาก

เนื่องจากอาจจะไม่พอใจที่เธอตำหนิเรื่องการให้บริการ
ทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้เพราะเรื่องการให้บริการเป็นสิ่งสำคัญ

ก็เลยตามไปสอบถามคนที่โพสต์
คนที่โพสต์เรื่องนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ห้าสิงหาคม
เอาสินค้าไปเปลี่ยนเพราะว่าสินค้ามันมีตำหนินะครับ

แล้วตะเข็บตรงเอวมันเย็บติดกับตะเข็บข้าง

แต่ว่าพอเอาไปใช้จริงมันใส่ไม่ได้ ใช่
ติดกัน ยื่นให้พนักงานบอกว่าจะเอามาเปลี่ยนพนักงานก็รีบบอกว่ามันก็เหมือนกันทุกตัวราคาตัวเองก็เป็น เธอบอกไม่จริงค่ะตัวอื่นจะเป็นได้ยังไงแบบนี้มันไม่มีคุณภาพนะฮะและพนักงานก็บอกว่า ถ้าจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเองค่ะ เออ ตัวอื่นก็เป็นอืม
แต่ว่าตัวเธอบอกว่าฉันเป็นลูกค้านะในใจคิดฉันเป็นลูกค้า พนักงานเนี่ยเอาไปเปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมเพราะเนี่ยฉันวิ่งขึ้นวิ่งลงชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยสองรอบแล้ว เออปรากฏว่าพนักงานนะก็ยอมไปเปลี่ยนให้ แต่ก็ สะบัด สะบิ้งอะ เออ นะครับแล้วก็มาพูดกับเธอบอกว่าเช็คด้วยนะคะว่าตัวนี้เป็นเหมือนกับตัอืม ค่ะค่ะ แต่ว่าทำสีหน้า ไม่พอใจ ไง เออ วเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะ
เธอก็บอกว่าพนักงานก็ต้องเช็คสิเธอเลยให้พนักงานเช็คพนักงานก็เช็คก็บอกว่ามันมีขี้ได้ค่ะเออตัวลูกค้าบอกถ้าขี้ได้เนี่ยพี่ไม่ซีเรียสมันตัดได้
และเธอก็พูดต่อว่าวันหลังอย่าพูดส่ง อย่าสักแต่ว่าพูดนะคะเป็นพนักงานบริการลูกค้านะ อืม
นี่แหละฮะจังหวะนี้พนักงานชักสีหน้าแล้วก็พูดขอโทษแบบไม่พอใจ ใช่ฮะ ค่ะ อันนี้คือวันที่ ห้า สิงหาคมนะ
พอผ่านไปเสร็จแล้วปั๊บไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นหลังวันแม่คุณสืบสกุล

แต่พอวันที่ สิบสาม สิงหาคมเธอไปซื้อสินค้าตามปกติที่ห้างแห่งนี้อีก
ระหว่างจ่ายเงินเธอก็ต้องให้ข้อมูลบอกหมายเลขอะไรไปนะ

เขาพยายามให้ทวนเบอร์โทรศัพท์หลายรอบเลย

คือทีแรกเขางงก่อนเขามองหน้าเพราะเขารู้ว่าชื่อที่มันปรากฏในระบบปกติ
สมมุติคุณสืบสกุลบอกเบอร์โทรมา
ดิฉันเป็นพนักงานดิฉันก็ต้องทวนคุณสืบสกุลนะคะ
แบบนี้ถูกไหมแต่ปรากฏว่าแคชเชียร์คนนั้นเขาไม่กล้าอ่านชื่อเลย
แล้วก็มองหน้าลูกค้าคนนี้แล้วก็บอกว่า
พี่คะทำไมชื่อพี่เนี่ยกลายมาเป็นชื่อนี้ล่ะคะ
ที่ผมพูดไม่ได้แหละอีอะไรหน้าจุดหมาอะไรสักอย่างนี้นะครับ
ทีนี้พอเธอดูเธอคิดออกเลยอ๋อ
น่าจะเป็นพนักงานคนที่แล้วที่เคยมีปากเสียงกันแน่
ที่ไปมีปากเสียงกันและพนักงานคนนี้ไปแก้ไขชื่อเธอในระบบหรือเปล่า
จนกลายเป็นชื่อหยาบคายชื่อน่าเกลียดนี้นะครับ
เธอก็เลยบอกว่าเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยสำหรับเรื่องนี้นะครับ
เธอต้องการให้ห้างสรรพสินค้าออกมารับผิดชอบ
ล่าสุดมีข่าวออกมาว่าพนักงานคนดังกล่าวลาออกไปแล้วนะ
แต่ไม่ยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
จะไม่สามารถสมัครงานกับห้างแห่งนี้ในสาขาอื่นได้อีก
เพราะว่าตัวผู้เสียหายนะผู้หญิงคนนี้
เธอคิดออกเธอไปสืบเสาะจนรู้เลยว่าพนักงานคนนี้ชื่ออะไร
จุดบริการลูกค้าหมายเลขอะไร
พนักงานลาออกไปแล้วนะครับ